มีเกมไทยลีกคู่สำคัญเลยนะครับไฮไลท์ก็อยู่ที่
เกมที่จังหวัดหนองบัวนะครับหนองบัวพิชยา เอฟ ซี นั้น
ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญ
มอบให้แก่ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบัว
ส่วนทาง บี จี ปทุมก็สวม

ครับหนึ่งนาทีก่อนเกมจะเริ่ม บรรยากาศถือว่าโศกเศร้าเลยนะครับแต่ตรงนี้ก่อนครับนาทีห้าสิบหก
จากใบไม้ สุวรรณครับ ถูก ใบแดงไล่ออกจากสนามจาก การไปเสียดแล้วก็ให้ ใบแดงครับ เอาละครับ หลุดเลย
ใช้ทางเลอสันเทียมราช แล้วก็นาทีหกสิบเก้าครับ
ทาง หนองบัว ได้ประตูขึ้นนำนะครับ
หนึ่งต่อศูนย์ตรงนี้จากทางเจพันธ์ผาสุพรรณครับ
หลุดขึ้น มาครับแล้ว ก็ล่อเป้า ซัดเข้าไปเลยนะครับ ลูกนี้เปิด ไวมากครับ
เก็บชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลนี้ได้ครับมีเพิ่มเป็นสี่แต้ม
ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับราชบุรีก็แพ้นัดแรกของฤดูกาลแล้วครับ
เมื่อวานไปเยือนสุโขทัย เกมนี้ทางสุโขทัยก็ได้ประตูชัยครับ และพี พี ที วี เอช ดี ผู้ชมทุกท่าน
จากทางออสมันโซนะครับเดี๋ยวดูนี้ก่อนครับ
ขึ้นมาทางขวาครับแล้วก็เปิดเข้ามาแล้วก็สกิดเปลี่ยนทางเข้าไปครับ
ถือว่าทำได้สำเร็จครับน้องใหม่หน้าเก่าอย่างสุโขทัยในการคว้าสามแต้มในนัดนี้ครับ ต้องชม
โอ้ยิงคมเลยนะครับไปที่เสาแรก
ส่วนอีกคู่ หนึ่งครับบ ริสเท โลก็ คว้า ชัยนัดแรกของฤดูกาลนี้ แล้วครับ ปาดเข้ามาแล้ว สะกิดลูก นี้ของอลอน โซ
บุกชนะประจวบ สี่ต่อ สองครับ มาดู โปรแกรมวันนี้ กันหน่อยครับเดี๋ยว ดูครับว่านี่ครับ จิ้ม เข้าไป
สำหรับไทยลีก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับแบงคอกพบเชียงราย
แปดนาฬิกามีสองคู่ครับขอนแก่นพบชลบุรี
ลำปางพบนครราชสีมาและคู่ดึกครับ สิบเก้านาฬิกา
เมืองทองพบการท่าเรือ เอฟ ซี